หมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ในแต่ละวันจะมีพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมและประคมย่ำยาม
ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นเวลา หนึ่งร้อย วันครับ
หมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
โดยหมายกำหนดการประจำวันตลอด หนึ่งร้อย วัน หรือตามกำหนดไว้ทุกข์
จะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา พระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมและประโคมย่ำยาม
เวลาเจ็ดนาฬิกาพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้า
เวลาเก้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมและประคมย่ำยาม
เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมฉันเพล
เวลา สิบสองนาฬิกา พระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม
เวลา สิบห้า นาฬิกา พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม
เวลา สิบแปดนาฬิกาประคมย่ำยาม
เวลา สิบเก้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
และเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม
โดยทุกช่วงโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะถ่ายทอดสดโดยตลอดทุกวันครับ